ถ้าพูดถึงเรื่องแปลกต้องตามคุณจูด้งไปเลย
เขาบอกเลยว่าม้าเนี่ยนะ
ยังมีการสอนให้ม้าเนี่ยเต้นออกสเต็ป
ม้าเต้นเหรอ ไม่ใช่แค่คนนะที่ต้องเรียนรู้เรื่องของการเต้น
ม้าก็ต้องมีการสอนการเต้นแห่นาคด้วย
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอจะสอนยังไงติดตามกับช่วง
แปลก แหวก เอ๊ะ แปลก แหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวก
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

อยู่กับผมจูด้งในแปลกแหวกเอ๊ะนั่นเองครับ

มาที่นี่สามารถเต้นโตเดะโตเดะฮะเจิบฮะเจิบ
เอ้ยเต้นแบบนี้ได้ไม่รู้ว่าจะเต้นสู้ผมได้หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเอ๊ะเขาเต้นไปทำไมกันล่ะครับ

เฮ้ยจุกรูสามารถเต้นได้ไหมจ๊ะน้องจ๋า

เดี๋ยวไปหาตัวที่เต้นได้กันเลยดีกว่านะครับ

จุดเริ่มต้นการทำฟาร์มม้าแห่งนี้ฮะ

ครับ ก็สืบต่อจากพ่อคุณพ่อมาอีกที

ม้าแห่นาคนี้เขาเริ่มกันมานานหรือยังครับ
ที่มาของการนำม้าไปเต้นในงานแห่นาค

พี่สร้าง ความสนุกสร้างสีสันอ๋อ
และนี่ก็คือการฝึกสอนม้าเต้นเพื่อออกงานแห่นาค
ซึ่งเป็นอาชีพที่สืบทอดมาอย่างยาวนานของชาวราชบุรี
แต่การสอนมาให้เต้นได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เราต้องเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ
ซึ่งสืบทอดความรู้นี้มาจากคนรุ่นเก่าอีกทีครับ

วิธีการเลือกม้าก็คือเอาที่เราชอบก่อน
แล้วก็อายุเวลาการฝึกของม้านะ
ตั้งต้นก็คือ หก เดือนถึง เจ็ด เดือน เริ่มได้แล้ว
การฝึกถ้าจะให้เต้นก็คือมันเราต้องอันดับแรกเข้าใจมันก่อน

ตัวนี้พิเศษอ่าตัวอื่นจะไม่ค่อยได้
ครับ อ่า เราเป็นหัวกันเราจะ จับเชือก
เชือก อ่าฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อน
นี่ คุณผู้ชมก็สายหัวแล้วด้วย
ระยะเวลากว่าที่จะฝึกได้เนี่ยนานไหมฮะ
ตัวนึงก็เป็นปีเลยแหละกว่าจะนิ่งกว่าจะสนิท
เดี๋ยวเราให้น้องโชว์สเต็ปโดยรวมดีกว่าเอ้ย

เชฟอุ้ยน่ารักจริงๆเลยครับ
หลังจากฝึกม้าให้เต้นได้แล้ว
ก็ได้เวลาเตรียมตัวออกงานกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งม้าที่จะไปออกงานแห่นาคนั้น
ต้องแต่งตัวทรงเครื่องกันซะก่อน
และนี่ก็คืออุปกรณ์การแต่งตัวของม้าทรงเครื่องครับ
อันแรก หน้าม้าครับผมหน้าม้าไว้ประดับ
การแต่งตัวแบบนี้ฮะจริงมันคือสไตล์อะไรครับ

เราปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเอามาตกแต่งเอาใหม่ครับพี่

ผมขอขาหน้าดีกว่า ใส่แล้วนะครับ อ่า อ่า ได้ อ่า มา มา

ไปเป็น ผ้า รองอานครับผม อันนี้เป็นผ้าอะไร ฮะ

นี่เสร็จแล้วครับสำหรับม้าทรงเครื่อง
และนี่แหละครับมาเต้นแห่นาคที่ทรงเครื่อง
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพร้อมออกงาน
คุณผู้ชมครับเคยเห็นแต่ในวีดีโอ
ที่หน้าเขาจะขึ้นไปบนหลังม้า เดี๋ยววันนี้ผมลองพิสูจน์บ้างว่า feel ความรู้สึก
จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปลองกันเลยฮะ จะให้เดินก่อน
ความสามารถของน้องตัวนี้มีความสามารถแบบไหนบ้างครับพี่ม่อน

โอ้โห โยกไปครับโยกไปโยกไป
เนี่ยขนาดนั่งเฉยๆทำไมผมเหนื่อยก็ไม่รู้นะครับผม

ครับผม ทั้งมันทั้งลุ้นทั้งเสียวฮะ
และนี่ก็คือม้าเต้นแห่นาคที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากติดต่องานน้องม้าไปเต้นบ้าง

เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ครับ

นี่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ
นี้ขอขอบคุณพี่ม่อนมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ สำหรับครั้งหน้าผมจูด้งจะพาไปแปลกที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามครับ วันนี้ ครับ ขอบคุณครับ
ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ไปกันเลยครับ เย้ส่งยังแบดแซดยังบอย